เรื่องราวที่น่าสนใจคือหินประหลาด
ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะชาวบ้าน
เขาบอกเฮ้ยเจ้าหน้าที่ช่วยมาดูหน่อย
ไอ้ที่ถืออยู่ในมือเนี่ยมันคือหินอะไร

ทั้งลวดลายทั้งรูปทรงอู้มันคือก้อนหินอะไร
ลักษณะว่ากันว่ามันกลมคล้ายหินทราย
ขนาดใหญ่กว่าลูกตะกร่อ

ส่วนอีกก้อนหนึ่งเนี่ยค่ะมันจะเป็นลักษณะรี

น้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลกรัมค่ะ

ถักทอคลุมอยู่รอบก้อนหิน
ใกล้ใกล้พบว่าส่วนที่คล้ายตาข่ายเนี่ย
มีลักษณะเหมือนกับเถาวันไม้เหมือนกัน
แต่ว่ามันแข็งเหมือนเนื้อหินบางส่วน

แล้วก็มีหลายก้อนหลายแบบหลายสี

เพราะหินมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วแต่ว่าลวดลายบางทีบางทีมันดูแปลกตา
คนที่เขาอยากจะรู้ก็คือนายภัยศาลมูลพรมมีอายุสี่สิบแปดปี
เป็นเจ้าของหินประหลาดนี่แหละค่ะ
ปกติแล้วพี่ภัยศาลเนี่ยเขาทำไร่ข้าวโพดในอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์
พี่ภัยศาลบอกเจอหินทั้งสองก้อนนี้ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
เห็นว่ามันโผล่ออกมาจากพื้นเอ๊ะอะไรแปลกก็เลยขุดขึ้น มาดู งั้นคุณมาทำอะไร
แล้วก็เอาไปให้ผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านช่วยกันพิจารณาหน่อยสิ จุดนี้นะที่เจอนะ
แล้วยังไงต่อ ผู้เฒ่าผู้แก่หลายคน พูดตรง กันว่า ก็เจอแปลกๆลักษณะของหินนี่มันกลม
สมัยโบราณแถวนี้เคยมีวัดแล้วก็มีแหล่งน้ำลำทาน
วันเวลาผ่านไปวัดวาอารามสิ่งปลูกสร้างต่างก็คงล่มสลายไปตามการเวลา
แล้วมันก็เลยสะ สม ดิน ทับถมกันมาแล้วก็ไปเจอ ก้อนประหลาด
ไม่ใช่ สะสมทับถม
ทีนี้เล่าต่อผู้หลักผู้ใหญ่ก็บอกว่าพอวันเวลาผ่านไป
หินที่มันเคยทับถมอยู่แบบนั้นมันก็เลยโผล่ขึ้นมาให้เห็น
มันอาจจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ก็ได้นะ
ชาวบ้านบางคนบอกมันมีเรื่องเล่านะคุณนักข่าว
หลายสิบปีก่อนเคยมีวัตถุประหลาดตกลงมาจากท้องฟ้า

ไม่มีใครกล้าออกไปดูเพราะว่าสมัยนั้นบริเวณนี้มันเป็นป่าติดกับเนินเขามันก็อันตราย
ก็เล่ากันไปเอาข้อมูลมาถกมาเถียงกันว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง
ถ้าตามเรื่องเล่าของชาวบ้านนี่มันหินอุกบาทแล้วนะ ตกลงมาจากฟากฟ้า
คิดกันไปต่างนานาไงใช่ไหมพี่ภัยศาลเขาเลยเอางี้แล้วกัน
ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อยจะเป็นธรณีวิทยาไหมหรือจะเป็นหน่วยงานด้านไหน
ช่วยตรวจสอบให้หน่อยว่าหินที่เก็บได้เป็นหินอะไร
เพราะมันยังมีอีกหลายก้อนที่มีรูปทรงประหลาดสีสันแปลก
ลกที่มันแตกต่างจากหินทั่วไปด้วย
จะได้รู้เคลียร์ใจกันตรงนี้เลย
ไม่ค้างคาว่าตกลงมันคือหินอะไร
อันตรายหรือปลอดภัยแค่ไหน
ถ้าเกิดมันสวยงามเอาไปทำอะไรต่อได้อีก

แต่บ้านเขาหินเยอะนะ เขาอาจจะมีความชื่นชอบ
คือหินมันก็บ่งบอกถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ได้